กับเจ๊คิมมี่ต่อค่ะ

ร้ายตามหลังไปผู้ชายในฝันร้าย

กับเจ็ดสถานการณ์สมมุตินี่ดูว่าเขาจะตอบยังไงเชิญค่ะ

ดูใจอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่

คุณจะออกห่างจากเธออย่างไร
ให้นิ่มนวลที่สุด

นิ่มนวล ไหนอภิลองทำดิ

หัวเราะนิดหนึ่ง ติดงาน ติดงาน เอ้ย มองบนด้วยได้ไหม

ติดงาน ไม่ได้ อันนี้ลอยลอยอันนี้ลอยมากไม่ได้เหรอ

ไปเรื่อย อาทิตย์เว้นอาทิตย์บ้าง ใช่

ทุกวันทุกวันทุกวัน ตลอดไป เลิศ ต่อไปค่ะ คุณจอดรถอยู่กลางสวนสาธารณะ ใช่ครับ
มีสาวสวย ตรงสเปคมากเลยอะเดินเข้า
มานั่งที่เบาะข้างๆคุณ คุณจะทำอะไรเป็นอันดับแรก เดี๋ยวแล้ว ผม ผมก็ไม่ผม ติด งานอ๋อไม่

สาธารณะ เออไม่ต้องคิดมากนี่คือการสถานการณ์สมมติ หยุด สมมตินี่คือการสมมติ สวยด้วย นึกภาพคุณไอซ์เดินขึ้นมา อันนี้สมมุติ
สวย ฮะ เอาสวยจริงไหม เอาไม่ต้องสมมติ แต่อันนี้คือสถานการณ์สมมติที่อยู่ดีอีเจนี่ขึ้นมา โอเค สวยจริง เดินขึ้นมา มาแล้วก็นั่ง

ถูก นี่ต้องมาไลน์แน่ๆต้องเป็นมิจฉาชีพ
หรืออะไรสักอย่างอะแล้วคุณไม่คิดจะจีบเขาเหรอ
ผมว่าสวยแต่ว่าจริงคือผมว่ามนุษย์ร้อยทั้งร้อย
มีคนแปลกหน้าเดินขึ้นมาบนรถหมาม้าเคยบอกผมไว้ตอนเด็กว่าถ้ามีคนเดินขึ้น
แปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราให้เดินหนี

ทำงานด้วยกันทำงานด้วยกันก็คงเดินหนีโหอยู่ดี ใช่ เดินหนีเนาะ
เดินหนีไม่เลือกที่จะคุยไม่อะไร
แล้วก็ไปเต้นรำอยู่กลางแดดแหละเพราะมันก็เสียสติตั้งแต่ขับรถเข้ามาจอดอยู่กลางสวนสาธารณะแล้วอะพี่

อ่าต่อไประหว่างที่คุณปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างสนุกสนาน

คุณหันไปสบสายตากับสาวคนหนึ่งที่ตรงสเปคสุดคุณจะทำอย่างไร
ตึงแตงตึงแตงแล้วก็ปุ๊บหันไปแบบปึ้งตรงสเปคเลย
ถ้าเจอแบบผมก็จะให้เขารู้แหละว่าผมกำลังมองอยู่

อะออกเอ๊ะ ไม่ไม่

อันอันนี้เข้าใจได้แต่อันนี้คืออะไร อันนี้

เดี๋ยวก่อน อันนี้คือผู้ชายในฝันใช่ไหมสาบาน ช่วยสาบานหน่อย

รู้สึกว่าคุณจะให้สาวคนนั้นรู้ว่าคุณมอง โดยการถือแก้วนะ อะอะแอะแอะแอะเออเออ
ถ้าเสียงเพลงดังก็ดังๆอะอะดะ

จะมีไหมเนี่ย ฉันเกลียดอ้อแอะมากเลยอะโอเค
คุณพากิ๊กไปออกเดทในบรรยากาศสุดแสน

พี่รู้สึกว่าแบบน้องแต่งหน้าแล้วแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย

พี่จะบอกให้เขาเปลี่ยนยี่ห้อเจลด้วยอะ

เดี๋ยวกินข้าวไปก่อนนะเดี๋ยวช่างผมมา
ก็น่าจะรู้กันละ ช่างแต่งหน้า ใช่ ใครอะใครอะ ช่างแต่งหน้า ทำไม ไม่เห็นสวยเลยอะ
ก็ช่างแต่งหน้าฝีมือนี่มีฝีมือนะ นี่แต่งมาหน้าเดียนเด้ง แต่รู้กันอยู่แล้ว เดี๋ยว ช่างผมมาหาใช่ป่ะอะ เอาเบอร์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าอาหารให้ก่อน เหรอ อ๋อ ไม่ได้เป็นไร ใช่ไหม อ่า
ก่อนเลี้ยงต้องเลี้ยงน้อง ไปกิ อ๋อเลี้ยงด้วย อย่างน้อยต้องจ่ายเกินก่อน แล้วผมก็คงเดินหนีไป ก็เชื่ออยู่นะ เออน่าอึ้งอยู่เหมือนกันนะเจอแบบนี้คืออย่างน้อยเนี่ยกิ๊กของคุณเนี่ย
คุณจะบอกใช่ไหมว่าคุณมีแฟนแล้วหรือว่า โดย โดยทั่ว ทั่วไปแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนางเลือกที่ จะบอก ครับ
ผมว่าถ้า ต้องเลือกสมมตินี่สมมติสมมติสมมติสมมติสมมติผมก็ไม่อยากจะบอกว่าผมเป็นขุนแผน
งี้ เออก็ก็ก็คงรู้ครับ สมมติสมมติ คือบุคคลที่สามเนี่ยมือที่สามต้องรู้ ต้องรู้ไม่ไม่ชอบหลอกใคร ไม่หลอก ไม่ชอบหลอกใครเกินหนึ่งคน ใช่
ส่วนมากก็ไม่ค่อยหลอกนะ ต่อไป คุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าซิกแพคสุดล่ำหา
เมื่อก่อนก็มีพุงก็เลยเฉยใช่เดี๋ยวก็ต้อง
เล่นกลับมาใหม่อยู่ดี เมื่อก่อนก็มี เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีพุงขนาดไหนอะ นำเลยไหมนำนม

ใช่ครับกินแต่อาหารให้พลังงานต่ำ

ไม่ใช่บอกว่าไดเอ็ดแล้วก็ไม่กินข้าวไม่ใช่นะฮะ

Burn ก็หมดแล้ว ดีดี ถือว่าได้เพราะว่าออกกำลังกายได้ไง เออต่อไปค่ะ คุณโดนคุณแม่จับคุมถุงชนกับสาวคนหนึ่งและคุณก็ ใช่ฮะ

ไม่ค่อยได้พูดจีนแต่แบบนึกถึงอาม่าที่แบบว่าไอ้จ้าบอกแกแข้งเสียแซ่จ่อห้อ เนี่ยเนี่ยแต่งกับนางเลยเนี่ยอีอีสวยมากเลยอีไม่เคยผ่านมือผู้ชายเลยเนี่ยจริงๆอียังบริสุทธิ์ ก็โอเคนะ แต่งงานเลยนะ แต่งงานนะอีอีสวยด้วยอีสวยมากเลย ถ้าเออเออนึกไม่ออกเหมือนกันนะ
ถ้าเจออย่างนี้ก็คง แต่ไม่ได้ชอบนางเลยนะ โอ้ไม่ชอบ เออลองดู หนึ่งที่หน้า บอกอาม่าว่าเป็นตุ๊ดดีป่ะ อาม่าเชื่อ เมาไม่ชอบจาโบ้ชอบตาโปตาโปเป็นผู้ชาย เออ ไม่เป็นไรหรอก มาถึงจุดเนี้ย ผมไม่รู้ว่าอาม่ารับได้ไม่ได้แต่ว่า อ๋อ ไม่เป็นไรอาม่า อาม่าอาม่ารับได้ใช่ไหม
ออกเดทด้วยการดูหนังแต่ระหว่างที่
กันอย่างนี้อยู่นั้น เธอดันเผลอ จ้ะ แต่แต่แต่แต่อะไรนะฮะ แต่เธอดันเผลอเออเรอออกมาดังมาก คุณจะทำอย่างไร

ไม่แบ่งเลยไปหาแค่นี้แหละ

จริงเหรอ เออ อืม

คือไม่ใช่สไตล์แบบผู้ชายนิ่งแล้วปล่อยผ่าน
เป็นสไตล์ผู้ชายกัดแล้วก็จบ

ไม่แบ่งเลยนะ พกข้าวเปล่ามาด้วยหรือเปล่า

จะได้กินด้วยเออ
ไม่เป็นคนสกปรกอย่างนี้

รู้แล้วว่าทำไมเล่นบทนี้ได้ความ
นางล้นเหลือนี่แค่เจ็ดสถานการณ์สมมุติเท่านั้นนะคะ

แต่ตอนนี้นะคะ

ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ